หลังจากที่เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้
จากการที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เรียกร้องให้ยุติการสังหาร
ผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติดนะครับ
ถ้อยแถลงของประธานาธิบดีดูเตอร์เต้เมื่อวานนี้เป็นการแสดงออกถึงความผิดหวังและความไม่พอใจ
ทั้งอย่างย้ำนะครับว่าฟิลิปปินส์ในฐานะสมาชิกก่อตั้งเชื่อมั่นในหลักการและเป้าหมายของสหประชาชาติ
แม้จะยังมีหลายอย่างบกพร่อง และนี่ก็เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการพูดคุยและแก้ปัญหาต่างๆ
ยังกล่าวว่าจะเชิญจีนและประเทศในแอฟริการ่วมกันตั้งองค์กรระหว่างประเทศขึ้นใหม่
ให้ยุติการวิสามันฆาตกรรมที่เพิ่มขึ้นนับตั้งแต่ดูเตอร์เต้รับตำแหน่งประธานาธิบดี
และประกาศจะทำสงครามกับยาเสพติด
ล่าสุดนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฟิลิปปินส์รายงานต่อคณะกรรมาธิการของวุฒิสภาว่า
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นมา มีผู้เสพและผู้ค้ายาเสพติด
ถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรม เจ็ดร้อยสิบสอง คน
และตำรวจกำลังสืบสวนเหตุสังหารผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีก หนึ่งพันหกสิบเจ็ด คน
แต่ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติม
โดยรวมแล้วนับตั้งแต่ประธานธิบดีดูเตอร์เต้เข้ารับตำแหน่ง
มีผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวกับยาเสพติดแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย คนครับ